ในช่วงเวลานี้ตั้งแต่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
มันสูงขึ้นทุกวันสูงขึ้นทุกวัน
ว่าจะล็อกดาวน์ไหมมีข้อเสนอว่าควรจะล็อกดาวน์แล้วล่ะ
พื้นที่สีแดงทั้งหลายเนี่ยไอ้คำว่าล็อกดาวน์มันก็กินขอบเขต
ล่าสุดวันนี้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนะครับ
ท่านออกมาเปิดเผยนะฮะบอกว่ากระทรวงสาธารณสุข

นายกจะเป็นประธานการประชุมพอสบค.
คือมาตรการที่เสนอไปเนี่ยก็เพื่อทำให้ระบบสาธารณสุขของไทย
สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าโอ้โหระบาดกันไปมากกว่านี้
ติดกันมากกว่านี้เนี่ยดูแลกันไม่ไหวที่จะยุ่งไปกันใหญ่นะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขเสนอสบคนะครับ
เสนอประเด็นสำคัญไปเนี่ยไม่ใช่การล็อกดาวน์
ไม่อยากใช้คำว่าล็อกดาวน์แต่เป็นมาตรการในการจำกัดการเดินทางนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็คือไม่ออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นนะฮะ
ออกได้อย่างเช่นไปซื้ออาหารไปหาหมอออกไปฉีดวัคซีนอันนี้ได้นะครับ ค่ะ
ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดด้วยนะครับให้ปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงทั้งหมด
ลดการรวมกลุ่มคนไม่จำเป็นแต่สถานที่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
อย่างตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ยังเปิดได้
มาตรการนี้จะใช้ในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่กันชนอย่างน้อยสิบสี่วัน
โดยสบคชุดใหญ่จะประชุมพิจารณากันในวันพรุ่งนี้นะฮะ
เป้าประสงค์ก็คือลดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
เดี๋ยวขอดูกราฟิกเมื่อสักครู่นี้อีกทีนึงนะฮะจะได้เห็นว่าที่เขาเสนอไปเนี่ย
มีอะไรยังไงบ้างมันมีอยู่สี่ห้าข้อด้วยกันนะครับ
นี่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจำกัดการเดินทางเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขหน่อยนะครับ
พยายามให้อยู่บ้านนะครับซึ่งอันนี้ ก็ คือมาตร
การครั้งนี้นะครับกับมาตรการกับ
เมษาหกสามนะครับมาตรการครั้งนี้น่าจะมีความ น่าจะมีความเข้มข้นนะครับ ไม่น้อยกว่าช่วงเมษาตอน
นั้นก็มีการติดเชื้อเพียงไม่ไม่ไม่ร้อยเป็นร้อยคนนะครับแต่ครั้งนี้มีติดเชื้อมากนะครับ
ก็ต้องมีความเข้มข้นในระดับนั้นครับ คือเราให้หลัก
การก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราเราปิดเราเราเอ่อ
ช่วงนั้นก็อาจจะต้องถึงขั้นการจำกัดเวลาการเดินทางข้ามจังหวัด
เข้าออกตรงไหนอะไรยังไงในช่วงกี่โมงกี่โมงด้วยนะครับ

อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์บอกว่า
หากสิบสี่วันนี้ที่จะมีมาตรการออกไปได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
เชื่อว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จะค่อยลดลงได้อย่างแน่นอน
ไปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์อย่างที่พวกเราทราบ หรือ สิบสี่ วันที่เป็นระยะฟักตัวของโรคนะครับมาตรการนี้เนี่ยถ้ามองภาพรวมที่ท่านปลัดได้ แจ้งไปนะครับก็อย่างน้อยเท่ากับเมษาหกสามและยังมีมาตรการการฉีดวัคซีนเสริมเข้าไปเราเชื่อว่าถ้าได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีเนี่ย
จำนวนตัวเลขก็จะค่อยๆลดลงตามที่เราคาดหวังใน

ก็จะมีมาตรการที่ควบคู่กันไปด้วยนะครับนอกจากมาตรการจำกัดการเดินทางนะฮะ
ก็จะเป็นลักษณะของพวกการใช้ชุดตรวจนะการใช้ชุดทดสอบหาเชื้อ
เฉพาะสถานพยาบาลที่มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับ
ต้องรอผลนานจะใช้ชุดตรวจแบบรอผลได้เลย
แล้วถ้าติดจริงก็ไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
การแยกกักตัวที่บ้านและชุมชน
เพื่อลดเรื่องของเตียงในโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนาม

เวลาไปกักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าชุมชนนะครับ
แล้วก็มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะ
ห่างเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวฟังคุณหมอเบิร์ตผู้ช่วยโฆษกสบคหน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณหมอเบิร์ตบอกว่าการจำกัดการเดินทางออกนอกพื้นที่เนี่ย
เดี๋ยวสอบคอชุดใหญ่จะประชุมนะ
แต่ว่าสบคชุดเล็กได้รับข้อเสนอจากทางกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือไม่ได้มีคำว่าล็อกดาวน์เลยค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สาธารณสุขเสนอวันนี้เนี่ย
เป็นเรื่องของการปรับมาตรการ
โดยที่จะมีรายละเอียดว่า
กิจการกิจกรรมใดมีการปรับ
ระยะเวลาจะต้องเป็นอย่างไร
แล้วก็จะพื้นที่ไหนจังหวัดไหนนะคะ
แต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการสรุปเป็นข้อสรุปนะคะ
ต้องนำเสนอที่ประชุมสบคชุดใหญ่
เพื่อพิจารณาและอนุมัติในวันพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้นายกเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่นะ
แต่คุณหมอเบิร์ตบอกว่ายังไม่มีคำว่าล็อกดาวน์นะฮะ

ประชุมกันสักประมาณสิบโมงเช้าได้
แต่ว่าที่นี่ชัดแล้วที่จังหวัดตากประกาศออกมาเลย

ว่าราชการจังหวัดนายพงรัฐพิรมรัฐบอกว่า

แล้วเป็นคลัสเตอร์กลุ่มโรงงานเย็บผ้าเก้าแห่งเลยนะคะ
ทีนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก

เฉพาะพื้นที่แม่สอด
จะยกระดับมาตรการทางด้านสังคม
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาด
ก็เลยมีคำสั่งดังนี้ค่ะ
เฉพาะแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
ร้านอาหารให้นั่งได้ไม่เกินสองทุ่ม
ถ้าเกินให้ซื้อกลับไปที่บ้านนะคะ

ร้านขายอาหารในห้างด้วย
งดจัดกิจกรรมการรวมกลุ่ม

เปิดได้ไม่เกินสามทุ่มโรงแรมหอพักบ้านเช่า
ต้องรายงานข้อมูลผู้เข้าพักให้กับฝ่ายปกครองทุกวัน
ทีนี้ค่ะตรงนี้สำคัญที่แม่สอดจังหวัดตาก
ประกาศเคอร์ฟิลล์นะคะเฉพาะแรงงานต่างชาติค่ะ
ครับ เฉพาะแรงงานต่างชาติหรือว่าแรงงานต่างด้าวนี่แหละ
ห้ามออกนอกเคหาสถานสองทุ่มถึงตีสี่
แต่ในส่วนประชาชนทั่วไปใช้เป็นลักษณะขอความร่วมมือนะคะ
ขอความร่วมมืองดหรือชะลอการเดินทางระหว่างห้าทุ่มถึงตีสี่
ทีนี้ค่ะโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้รับความร่วมมือจากสภาอุตสาหกรรม
ก็คือตรวจหาเชื้อในโรงงานนั้นนี่นะคะ
ผู้ประกอบการออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
จะได้รู้ว่าแต่ละสถานประกอบการมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
จะได้ดำเนินการได้อย่างทันท่วงที
อย่างที่ตากนี้เขาก็จะไปดูเรื่องของคลัสเตอร์ว่าตรงไหนอย่างไร

ใช่ก็เลยเน้นเรื่องของแรงงานต่างด้าวเป็นหลักก่อนด้วยนะคะ